เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
กลางถนนมอเตอร์เวย์ช่วงสายสายวันนี้นะฮะ

นี่คือรถบรรทุกถังแก๊สที่เป็นแก๊สหุงต้ม

เสียหลักพลิกคว่ำกลางถนนไฟลุกท่วมเลยนะฮะ

ยังมีไฟระเบิดอยู่นี่ฮะ
มีคนขับรถด้วยนะครับ ค่ะ
ถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
เขาก็ตะเกียกตะกายออกมาอยู่ด้านนอกนี่นะครับกระเด็นออกมานะครับ
นี่ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่คนขับรถผ่านไปพอดี
มันน่ากลัวตรงที่ถังแก๊สเนี่ยกระจายเต็มถนนเลยนะฮะ
นี่คนที่เข้าไปช่วยกันระงับเหตุก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ครับนี่คือถนนมอเตอร์เวย์ทางหลวงเจ็ดขาเข้ามุ่งหน้ากรุงเทพนะฮะ
ช่วงหลักกมที่ห้าบวกเก้าร้อยนะครับอยู่ตรงข้ามทางออกถนนอ่อนนุษย์บางนานะครับ
รถบรรทุกถังแก๊สคันนี้นะครับเสียหลักพลิกคว่ำอยู่นะฮะ
แล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ถังแก๊สหุงต้มขนาดบรรจุสิบห้ากิโลกรัม
เขาบรรทุกมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถังนะฮะ กระเด็นกระจายแบบเกลื่อนพื้นถนนเลยนะ
บางถังก็เกิดการระเบิดขึ้นมานะฮะ นี่ครับ ส่วนตัวรถบรรทุกเนี่ย
ไฟก็ลุกท่วมนะฮะไฟสูงกว่าห้าเมตรนะครับ
คนขับเป็นผู้ชายนะครับ คือเขาก็ออกมาอยู่ตรง ขอบขอบทางนะฮะ
ไม่แน่ใจว่ากระเด็นออกมาหรือว่าตะเกียกตะกายออกมานะครับถูกไฟลุกท่วมแบบลวกตัวคลอกหมดเลยนะครับ
คนที่ไปช่วยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน จากนั้นเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
นี่ฮะเจ้าหน้าที่มาถึงก็นี่ฮะฉีดน้ำควบคุมเพลิงนะครับ
แล้วก็มาเคลื่อนย้ายรถออกไปรวมทั้งถังแก๊สด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ดีนะฮะไม่เกิดเรื่องใหญ่กว่านี้
ก็มีคนขับรถบรรทุกคันนี้ที่บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นนะครับ
บอกว่าไม่เห็นว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ยตอนเกิดเหตุ ขับมาแบบไหนยังไง
แล้วก็ไปเสียหลักพลิกคว่ำตรงที่เกิดเหตุ
ได้ยินคือได้ยินเสียงระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้ว
วิ่งออกมาดูกันเห็นไฟกำลังลุกไหม้รถบรรทุกถังแก๊ส

แล้วตามมาด้วยเสียงระเบิดเนี่ยติดต่อกันอีกสิบกว่าครั้ง
เป็นการระเบิดแบบพุ่งขึ้นฟ้านะฮะ
นี่ครับแล้วก็ตกลงมานะครับสำหรับแรงระเบิด
ตอนนั้นก็อยากจะไปช่วยคนขับกันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกคือเห็นแล้วล่ะว่ามีคนเจ็บ
แต่ก็ต้องระมัดระวังยังไม่กล้าบูมบามเข้าไป
เพราะว่ามีเสียงระเบิดเป็นระยะแล้วไฟกำลังลุกท่วมเลยนะฮะ
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุ เสียงดังตึ้มแล้วก็ออกมาดู

ตอนนี้ถูกนำไปไว้ที่สอนอตำรวจทางหลวงหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยรถบรรทุกแก๊สคันนี้

เกิดจากยางรถล้อหลังด้านซ้ายระเบิดนะฮะ

แล้วถังแก๊สก็มีบางถังที่รั่วไหลออกมา

คนขับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ